พูดถึงนางร้ายในดวงใจ

จะร้ายเหมือนพี่กิ๊กสุวจนีก็แล้วกัน
ฉันชอบตาเธอนะเออ

มุมปากสุดยอดเลยนะคะ
เขาบอกว่าหัวเราะอย่างไรให้สะใจเหมือนพี่กิ๊ก

นี่อย่างคลิปไวรัลนี้ค่ะจากละครฮิตเลย

กลายเป็นเนี่ยทั้งมีมทั้งไวรัลฮิตนะคะ
ที่คนแชร์กันตลอดทุกแพลตฟอร์มเลย
ดูเฉยๆก็ขำ

ถือเป็นคำขอบคุณที่แฟนนายกให้เป็นตำนานนางร้าย

ไปมาเนี่ยใครเรียนแบบรู้ไหม
ลูกเลียนแบบ ลูกหัวเราะตาม
ลูกเรียนแบบหัวเราะตามลูกชอบมาก

ส่วนเรื่องหวนคืนสังเวียนละครนั้น

มีติดต่อมาเพียบเลยนะปีละเป็นสิบเรื่องเลย
แล้วก็มีสิทธิ์กลับมารับงานแสดงอีกครั้งนะคะ

เรื่องเวลาที่มีจำกัดในแต่ละวัน

อะไรเพราะส่วนตัวเนี่ยยังต้องทำหน้าที่เป็นแม่นะคะ

ไม่เคยขาดเลยค่ะลูกเขาสามคนนะ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยทีเดียวที่ไม่เคยลืม

ไปเป็นสิบปีแล้วนะ แต่ว่าทุกคนยังจำได้

เห็นแล้วก็เห็นหน้าเราตลอดว่าเออเนอะ
แล้วแบบว่าสิบปีที่แล้วหน้าก็แบบว่ายังอีกแบบ
คือแบบเราเราจำได้อาจจะเป็นยุค เก้าสิบ ที่คนแบบยัง

มีชีวิตอยู่เยอะและดูแลตัวเองได้ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังอยู่ในยุคนั้น

ตอนนี้ถ้าเกิดเรารับละครเราอาจจะต้องบอกว่า

แล้วก็โอเครับลูกก็คนอื่นรับได้

แต่ห้ามีห้าเรื่องมี
นับรวมก็ตั้งแต่ที่ผ่านมาก็คือสามสิบเรื่องติดต่อมา

แต่ระยะเวลานี้ผู้จัดก็ยังติดต่อไปเสมอว่าให้เล่นละคร
แต่ว่าต้องดูแลลูกอะค่ะอันนี้ก็เห็นใจจริง
แฟนคลับยังรักพี่กิ๊กสุวัจนีเหนียวแน่นนะคุณผู้ชมนะพอพูด